เอาคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนหนึ่งไปตกปลาตั้งใจหมายมั่นปั้นมือเลยนะว่า
วันนี้ต้องได้ปลากลับบ้านตกไปพอเกี่ยวเบ็ดขึ้นมาดึงขึ้นมาปุ๊บ
ตาโตเลยค่ะ นึกว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ โอ้โหตกได้ศพค่ะ ทำไมฮะ อ่า
ตาตั้งไปเลยนะคะรีบโทรแจ้งตำรวจเนี่ย
ตำรวจต้องรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบเลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นริมทะเลที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ตำรวจสภบางปูแล้วก็มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบศพในทะเลท้ายซอยเทศบาลบางปู
คือลักษณะที่เกิดเหตุมันเป็นสะพานยื่นออกไปในทะเลค่ะ

นี่กูภัยยกมือไหว้ก่อนก็ตามความเชื่อของเขาเนาะขอขมงขอขมา
เพราะว่าดูลักษณะแล้วคุณดูสิคลื่นลมมันแรงนะ
แต่กู้ภัยเขาก็มีการป้องกันความปลอดภัยนะคะมีทั้งชูชีพมีทั้งเชือก
ว่ายตามสายเบ็ดลงไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อนายชานนลือชาอายุสามสิบสี่ปีจมอยู่ในน้ำ

คือเหมือนตกปลาเลยอะแต่ตกได้ศพขึ้นมาค่ะ
พอญาติเห็นเสื้อผู้ตายปุ๊บญาติจำได้ทันทีและยืนยันเลยว่า
นี่คือชานนท์นี่ร้องไห้เลยนะแทบขาดใจ
ทีนี้เหวี่ยงเบ็ดไปเนี่ยโอ้โหมันเกี่ยวอะไรไม่รู้นักหนัก
ตอนแรกนึกว่าถุงขยะก็พยายามดึงพยายามลากลากลากมา
พอตอนเอาเบ็ดขึ้นอะโอ้โหไอ้ที่ขึ้นมาตามเบ็ดอะ
คือหน้ากับแขนคนตกกระจายทิ้งเบ็ด

ยังดีคนที่มาด้วยกันเขาคว้าเบ็ดเอาไว้ได้

เหมือนเกี่ยวแล้วก็มีอะไรลอยไปในน้ำนะครับ ดึงไปหนักมากอะไรเงี้ยผมนึกว่าถุงขยะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยดึง จนเข้าตรงทางด้านหน้าสะพาน พอดึงปุ๊บแล้วผมก็หมุนเกี่ยวเบ็ดขึ้นมาปุ๊บว่าผมก็นึกว่า จะเอาเบ็ดขึ้นอะพอปุ๊บเห็นหน้าใบหน้าลอยขึ้นมาครับใบหน้าอืมเลยดึงอืม

บอกว่าคนตายเพิ่งกลับจากบ่อปลาได้ประมาณ สามถึงสี่ วัน
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในบ้าน
แล้วผู้ตายก็เดินออกจากบ้านตอนสองทุ่ม

แล้วเขาก็แยกตัวออกมาคนเดียวแบบไม่ต้องบอกไม่บอกใครเลยนะครับ

ว่าอยู่ไหนอยู่ไหนก็ไม่เจอ
วันนี้ครอบครัวก็นำศพนายชานนท์ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชบำรุงนะคะ
แม่ผู้ตายบอกลูกชายก็ทำงานรับจ้างทั่วไป

บางครั้งก็ออกเรือหาปลาในทะเลกับเพื่อน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุกลับมาบ้านก็ช่วยแม่ช่วยน้องปลูกบ้าน
ตกเย็นน้ำขึ้นก็ออกไปหาปูดองมาไปขายตอนเช้า

ลูกแม่ปกติก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
แต่เป็นคนชอบดื่มเหล้าเฮฮาสนุกสนานกับเพื่อน

และอาจจะวูบตกทะเลจนเสียชีวิต
หรอก ไม่จม มันจะไปเลยอะคนนั้นมันถึงไม่จมไปเลยอะ มันหากินทางทะเลมันไม่จมน้ำง่ายๆหรอกหาน้ำเป็นออกเรือตะเกออกเรือประมง อาจจะวูบไปอะไรไปเนาะ อืมก็อยู่กับทะเลมาตลอดเนาะ ใช่เขาชอบทางนี้
ต้นครอบครัวก็บอกว่าจะตั้งสวดอภิษฐรรมสองคืน
แล้วก็จะชาปนกิจวันเสาร์นี้นะคะ

เมื่อกี้คือตกปลาแล้วเจอศพใช่ไหมฮะ